คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้ฮะคราวนี้เป็นคลิปรถกระบะ
รถกระบะเขาบอกว่ากดเบรก กดเบรกแทบแทบรถจะคว่ำอะ เพราะอะไรไปดูฮะ ค่ะ
กระบะพี่เขามาเลนขวามอเตอร์ไซค์ก็ออกมาเรื่อยๆ มา เลี่ยงๆออกแล้วขวา เลย ขวาเลยตั้งใจมาแต่บ้านแล้วถ้า ออกมาจะขวาเลย โอ้ โห คือถ้าภาษาเขาเรียก เข้าขวา เลยเหรอ โอ้โหเออแล้วเนี่ยโอ้โฮ โอ้โ ห
กดเบรกอะคือ เหยียบไปเต็มที่น่ะจนรถหมุนเออ ใช่
หมุน ฟึ บเนี่ย รู้แล้ว คุณผู้ชมฮะเนี่ยพอมอเตอร์ไซค์ออกมาเขารีบชิดขวาจะยูเทิร์นไง

โอ้โห ดีดีดีไม่ไปโดน พี่อีกคันนึงเขาด้วยน่ะ กระบะ
คุณผู้ชมครับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ระวังระวังหน่อย
รถใหญ่เองก็ต้องดูรถเล็กด้วย
รถกระบะคันนี้นะครับมาเลนขวาตามปกติแต่จู่มีผู้
หญิงคนหนึ่งขี่ออกมาจากปั๊มน้ำมันแล้วก็ไปเลนขวาเลยเหมือนตั้งใจเอาไว้แล้วนะครับ
ไม่ได้มีการมองดูรถทางตรงเลยนะฮะ
พฤติกรรมเป็นแบบนี้พี่อย่าว่าผมนะครับ
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยแล้วพี่ก็เข้าขวาพี่ปลอดภัยแล้วข้างหลังเกือบตายนะฮะ
รถกระบะนะครับเกือบคว่ำเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายรถกระบะเสียหลักหมุนแต่เคราะห์ดีนะครับไม่มีใครได้รับอันตรายครับกล้องหลังรถของรถคันหนึ่งบันทึกเอาไว้ได้
ซึ่งเป็นกล้องหลังรถเนี่ยที่เขาบันทึกได้เนี่ยมาโพสต์เอาไว้พร้อมข้อความว่าครับ
เกือบสู่ขิต อย่าหาทำแบบนี้อีกเพราะแต้มบุญอาจจะหมดแล้ว
ลุงมอไซค์เลนซ้ายเคราะห์ดีมากก็คืออีกคันนึงอะอีก คันเนี่ย เออ ที่เกือบ เออ ใช่ เหลืองเหลือง
เกือบจะโดนหางกระบะเข้าไปนะ รถกระบะคุมรถเยี่ยมจึงไม่เกิดการสูญเสีย
แฮชแท็ก มอเตอร์ไซค์ตัดหน้ากระทันหันแล้วหนีด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกหนองกั้งปลาครับที่ปลวกแดงระยอง
บางคนบอกว่าเขาอาจจะกะระยะถูกแล้วล่ะแต่ใช้ความเร็วช้าก็
ไม่พ้นอันนี้เรียกกะไม่ถูกครับ

ย้ายเลนนะครับค่อยไปทีละเลน
ดูก่อนดูกระจกมองข้างก่อน

แล้วประเมินความเร็วรถที่กำลังมาทางตรงด้วย